My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่

สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออมสกาลเจนภูมิสวัสดิ์ค่ะ
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ ไออภิสดาเครือคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง คุณแม่ แม่มา แล้วเมื่อกี้เสียงเป็นผู้ชายใช่ไหม แมนมาก อุ้ย ดีเลยวันนี้นี่ ทำไมวันนี้แม่มาแบบว่าแนวแบบ เข้มขนาดนั้นนะ แมนใช่ไหม คิดถึงลูกชาย เออทำไมอะ

คนนะคะคุณผู้ชมค่ะจะมาชวนคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก
โอ้โหจัดเต็มกันไปเลยนะคะแบบ

ต้องยกให้กับการอัปเดตดวงประจำสัปดาห์นะคะ
ที่ได้นักพยากรชื่อดังของเมืองไทยมาสร้างสีสัน

สองกันไปเลยนะคะซึ่งในวันนี้โทรนัดคิวเรียบร้อยแล้วอาจารย์คาทากำลังชิวฟิวเนี่ยจะมาถึงแล้ว

ชอบ อาจารย์คาทาชินบัญชรค่ะ
ดีมากเลยคุณแม่อยากจะให้เขาเช็คดวงลูกชายสองคนให้หน่อย
เออดีหันมาทางนี้เพราะว่าวันนี้กาวเนี่ยนะ

ที่สองก็คือว่าประเด็นโหราแซ่บมาเมาส์กันค่ะ
เชื่อว่าคุณแม่ต้องถูกใจแน่นอนเลย

เพราะคุณแม่เป็นคนเดียวเลยที่มีลูกแล้วอะ

โอ้โหรุนแรงมาก แม่สะโพกหรือเปล่า แต่ตอน
นี้มีอะไรมาฝากเคล็ดลับอะไรมาฝากได้ไหมคะ อ่ารบที่สามคุณแม่ก็มีมาเหมือนกันนะแหมต้องบอกว่าเป็นความบังเอิญที่ไม่บังเอิญเพราะว่าเคล็ดลับ
ของคุณแม่นั้นเป็นตัวเสริมกับประเด็น

แล้วมาเสริมดวงแบบนี้นะคะถ้างั้นอย่ารอช้าไปกันเลยในช่วงนี้ค่ะ อุ๊ยตายแม่ดี โหราแซ่บ โหราแซ่บ by อาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย สวัสดีค่ะ อาจารย์คฑาชินบัญชร ดีใจมากได้กลับมาอัปเดตดวงประจำสัปดาห์กันอีกแล้วนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับดีใจมาก
ดูกันเลยว่าเดือนเกิดใครใครเกิดเดือนไหนอะไรเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะเราจะดูดวงช่วงวีคนั้น
เราต้องถามก่อนนะจริงหรือเปล่าใช่ค่ะแล้วทำท่าด้วยนะสามสอง อย่างนี้ก็ยังชั่วหน่อยเขาน่ารักมากแล้วเขาก็มาสวดมนต์ไหว้พระกับเราก็ขออนุญาตโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับปลื้มมากเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบให้เวลาหนึ่ง สอง สามหยิบกระดาษค่ะปากกาค่ะ
จดนะคะ เดือนพฤษภาคมค่ะ ได้ เลย เดือนไหนก่อน พฤษภา
พฤษภาคมไพ่เจ้าหญิงดาบและไพ่มัจจุราช มัจจุราช ทำไมมันมี

แปลว่ามีคนคิดปองร้าย ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
อันนี้จริงไม่มีอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำดีไง

อันนี้ก็คือพฤษภาคมพฤษภาคม
และความรักจะพบเจอกับคนที่อ่อนไวกว่า

ดีใจแบบดู หน้าออก มันดูไม่ดี เขาได้เด็ก ดูดีใจด้วยหรือดูยังไงดิ มันดีใจปนอิจฉา
อีกนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้ก็ถ้ามีโอกาสก็บูชาพระราหู
นะฮะนี่สบายใจได้พฤษภามิถุนามิถุนาได้เก้าคาถาหกดาบ
ดีไหมคะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ ต้องตัดสินใจละในเรื่องสองเรื่อง
เรื่องแรกคือเรื่องการลงทุน บางคนจะจะลงดีไหมหรือไม่ดีจะลงทุนหุ้นหรือจะลงทุนทองหรือธุรกิจที่ดินเดินหน้าลุยได้เลย
เดือนมิถุนาต้องตัดสินใจจะเลือกคนไหนอย่างไร ลุย ลุยรวบให้หมด

มาเป็นเพื่อนกันได้กันเลยค่ะอาจารย์

ไส้จังเลยเดือนนี้ทำไมมีมาให้เลือกหลายคนอย่างนี้เนอะ
เลือกได้หล่อเลือกได้คนนี้นะแต่ต้องตัดสินใจแล้ว
เพราะว่าคนรักเริ่มยื่นคำขาดแล้ว ว่าจะเลือกใคร
ต้องเลือกเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นอาจจะสูญเสียไปได้

แสดงว่ามีการต่อยอดนะในเรื่องการเงินการลงทุนต่างสำเร็จดี
กรกฎาได้ไพ่สองคาทากับราชา

หมายความว่าผู้ชายขาวเจ้าเนื้อจะนำโชคที่ดีมาให้
และเด่นที่สุดเลยเกี่ยวกับเสื้อผ้าและธุรกิจเกี่ยวอาหารเครื่องดื่ม
ช่วงนี้เด่นมากเป็นพิเศษนะ
สองคาทาอันนี้จะเด่นเรื่องของเพื่อนและการร่วมหุ้นร่วมทุน

อันนี้ดีสมมุติว่าถ้าคนที่เกิดเดือนอื่นไม่ดีแต่เดือนนี้ของเราดี

แล้วก็การร่วมหุ้นร่วมทุนนี้ดีต้องไปขอพรจากเจ้าพ่อกวนอูกับเจ้าพ่อม้า
เจ้าพ่อม้าอยู่ศาลเจ้าพ่อกวนอูอยู่ตลาดเก่าเยาวราชก็ได้
ริมน้ำเจ้าพญาก็ได้อยู่ที่ฝั่งทน

ได้ครับถ้ามีเจ้าพ่อม้ากับเจ้าพ่อกวนอู

คือม้าเสกเทาเป็นม้าของกวนอู
เป็นม้าวิเศษซื่อสัตว์
ก็จะทำให้ไม่ขัดแย้งกันแล้วก็ทำให้เจริญก้าวหน้า

ความรักเขาบอกว่าจะได้กับคนสูงวัยกว่า
เดือนนี้ก็มารักกับเดือนนี้ไง ใช่ใช่

สิงหาคมได้ไพ่ฤษี
ช่วงนี้จะรู้สึกแบบอยากอยู่เงียบคนเดียว

ได้ไพ่มัจจุราชทำบุญลงศพ
ต้องทำบุญลงศพนะฮะไถ่ชีวิตโคกระบือ
แล้วจะเด่นเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานด้านสาธารณสุข
คนที่เป็นแพทย์พยาบาลเด่นมาก
งั้นเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวหนูมานะ ไปเรียนแพทย์ก่อนไปเรียนแพทย์
เปลี่ยนจากน้ำยาปูไปเรียนแพทย์
ไม่ทันไม่ทันแล้ว
แล้วก็ครูอาจารย์นักวิชาการเด่นมาก
อันนี้เรื่องงานนะฮะจะมีเกณฑ์การขยับขยายการเลื่อนตำแหน่งการทำผลงานทางวิชาการ
จากพศก็เป็นรศจากรศก็เป็นส

ในเรื่องความรักก็จะเหงาหน่อย
กาวก็เลยปีกว่างแต่ว่ายังไง

ก็ตอนกวนน้ำยาปูเธอก็คิดว่าเธอกำลังทำน้ำมนต์สิ
แล้วเธอก็ท่องคาถาท่องคาถาว่าให้จิต
เหมือนแม่มดใช่ไหมแม่ รักภูหลงภูรัก เออ

เพราะว่าจะได้จากผู้ใหญ่ส่งเสริม
รวมไปถึงมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินแบบเป็นก้อน

หรือว่าจะได้เงินจากการออม

ต่อไปค่ะเดือนเกิดกันยายนค่ะ
เดือนกันยายนเด่นที่สุดเจ็ดดาบ

เดี๋ยวก่อนอาจารย์พูดเหมือนแบบว่า มันเป็นเรื่อง
ที่สุดเด่นสุดคือโดนโกงเอ้า

พอต้นเดือนปั๊บโกงเขาก่อนเลย

เพราะมันบาปกรรมมันจะเข้าตัว

ทำความซื่อสัตว์ไว้นะฮะแล้วก็บริจาคทาน
แต่เรื่องงานนี่ได้เลื่อนตำแหน่งขยับขยายมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น

และในเรื่องความรักเด่นมากเป็นกำลังใจให้

นางโดนโกงโดนอะไรนางก็ต้องได้กำลังใจบ้างนะ
อันนี้ถือว่าได้กำลังใจดี

พักก่อน เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาอัปเดตกันต่ออีกเจ็ดเดือนที่เหลือนะคะ ครับ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นโหลาแซ่บ
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์ลูกพารวย
ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ เหรียญนี้แน่